สวัสดีครับกีฬาในช่วงสายวันนี้นะครับพูดคุยถึงความพร้อมของทีมชาติไทยแน่นอนก็ใกล้เข้ามาแล้วกับศึกชัยนาทคัพในช่วงปลายปลายเดือนมีนาคมนี้ครับการประชุมล่าสุดนะครับยืนยันว่าธีรศิลป์แดงดาจะได้รับโอกาสนะครับในการลงเล่นในฐานะกัปตันทีมของทีมชาติไทยในศึกชัยนาทคัพเพื่อฉลองการเล่น
ซึ่งดาวยิงจากสโมสรเมืองทอง

เกมแรกที่พบกับจีนเจ้าภาพในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมนี้ด้วยครับ
ก็ ตอนนี้ก็เป็นพี่มุ้ยนะครับ
เพราะว่าพี่มุ้ยก็ยังอยู่ในทีมเหมือนเดิม
ส่วน รองก็ ค่อยพิจารณาอีกทีครับผม
เน้นย้ำครับโปรแกรมรายการนี้

คิกออฟเข้าสัญญาณสิบแปดนาฬิกาตรง

เดี๋ยวลุ้นกันว่าเราจะเข้าชิงที่๑หรือว่าชิงที่๓
นะครับโปรแกรมในการถ่ายทอดก็อยู่ที่ทีมชาติไทยแหละครับ
ถ้าชิงที่สามก็สิบสี่นาฬิกาสามสิบห้านาที
ถ้าชิงที่หนึ่งนะครับก็สิบแปดนาฬิกาสามสิบห้านาทีครับ
ไปดูบอลหญิงในรายการไซปรัสครับกันบ้าง
ทีมไทยเกมแรกชนะฮังการีมา สี่ศูนย์ ครับ
เกมนี้เจอเม็กซิโกแต่ว่าทีเด็ดของเม็กซิโกก็ดูดีกว่าเราครับ
และแพ้ไปหนึ่งต่อสองแต่ก็สู้ได้นะครับด้วยสกอร์ที่ออกมา
โดยเม็กซิโกเนี่ยนำก่อนตั้งแต่นาทีที่สองจากจุดโทษของทางชาลินคอรัล
จากนั้นครึ่งหลังครับนาทีสี่สิบแปดไทยตามตีเสมอจากธนีการแดงดาครับ
น้องสาวของธีรสินแดงดา
และเม็กซิโกครับอาศัยทีเด็ดในจังหวะโต้กลับนะครับ
เดี๋ยวดูจังหวะของเราก็มีลุ้นเหมือนกันนะครับที่จะได้ประตูเพิ่มเติม
สุดท้ายเนี่ยเม็กซิโกได้จังหวะโต้กลับแล้วก็ได้ประตูชัยจากชาลีนนะครับ
ชาลินคอรัลคนเดิมนาทีแปดสิบสามท้ายเกม
อิตาลีเป็นทีมนำนะครับมีหกแต้มเต็มไทยมีสามคะแนนเท่ากับเม็กซิโก
แต่ว่าประตูได้เสียไทยดีกว่าจึงรั้งอันดับสอง
นัดสุดท้ายครับไทยจะพบกับอิตาลีนะครับวันจันทร์ที่สี่มีนาคม
เวลาหกโมงตามเวลาไทย ไปดูโตต้าไทยลีกครับ
ฟุตบอลทีหนึ่งหลีกสูงสุดนัดที่สองเมื่อวานมีเตะกันหนึ่งคู่
สุพรรณบุรีครับชุดสีเข้มเกมแรกเนี่ยบุกไปเสมอชนะ ศูนย์ ศูนย์
เปิดบ้านเจอกับบุรีรำนะครับแชมป์เก่าที่เสมอกับชลบุรี สองสอง
เป็นเกมที่บุรีรำก็ยังขาดความลงตัวอยู่เหมือนกันนะครับ
โดยเฉพาะตำแหน่งแนวรุกกองหน้าซึ่งการขาดดิโอโก้ไป
ยังหาคนเล่นทดแทนเด็ดขาดไม่ได้
จังหวะของทางสุพรรณก็มีเหมือนกันนะครับ จากเกรตัน
แล้วก็มีบุรีรำนะครับหลุดเข้ามายิงก็ยังไม่ได้ครับ
ไม่ผ่านมือ ผู้รักษาประตูของทางสุพรรณนะครับ

ด้วยกันทั้งสองทีมมีสองคะแนนเท่ากัน
บุรีรำอยู่ที่ห้าส่วนสุพรรณนั้นรั้งอันดับหกครับ
เตรียมความพร้อมในการจัดการแข่งขัน

เข้ามาเป็นประธานในการจัดการแข่งขันฟุตซอลไทยลีกคนใหม่

ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง จะรับหน้าที่ในการถ่ายทอดสดคู่เอก
ประจำสัปดาห์ตลอดทั้ง ยี่สิบหก สัปดาห์ของการแข่งขัน

แต่ว่าขึ้นอยู่กับว่าจะหาพันธมิตร
มาสนับสนุนการถ่ายทอดสดคู่ที่เหลือให้ครบทั้งฤดูการได้หรือไม่
ซึ่งต้องรอความชัดเจนในอีกสองสัปดาห์ข้างหน้าก่อนตัดสินใจครับ
โปรแกรมนัดแรกของฟุตซอลไทยลีกครับ
วันเสาร์ที่สามสิบมีนาคมห้องเย็นท่าข้ามเจอกับ

แล้วก็สามสิบเอ็ดมีนาคมวันอาทิตย์นะครับ

สิงห์สมุทรสาครพบกับแบงคอกบีทีเอส
แล้วก็กรมทางหลวงจะพบกับบางกอกซิตี้ครับ